แน่นอนค่ะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ

ขอสมัครหน่อยนะคะเป็นเด็กใหม่เหมือนกันเลย

ก็เลยแบบอะงั้นเป็นแนนแนนโนะละกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ดูแบบหน้าหมั่นไส้ดูหน้าตบหน่อยนึง
ถามจริงเราเล่นเองคิดว่าบทมันแรงไหม?
คิดว่าความรุนแรงถูกลดทอนด้วยการที่แนนโนเองไม่ได้เป็นคนอยู่แล้ว

ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มันก็ได้ถูกลดทอนความรุนแรงลง
เหมือนเราก็เสร็จให้เห็นว่าเขาว่าฆ่าไม่ตายนะ

เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่รุนแรงที่เกิดขึ้น
ในความเป็นตัวละครมันไม่ได้รุนแรง

แท่นที่อยู่หน้าเสาธงเนี่ยมันเสี่ยงมาก

ไม่ทำร้ายใคร คิดรู้สึกว่าคิดไม่ได้เป็นดาราไม่ได้เป็นดาวที่แบบคนจะเงยหน้ามองขึ้นไป แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีๆหลาย ๆ อย่างให้กับคนชื่นชม คิดอยากจะเป็นนักแสดงคือคิดรักอาชีพการแสดงคิดชอบมัน แต่ขณะเดียวกันก็เหมือนที่ให้สัมภาษณ์ไปว่าคิดอยากเป็นดินคือจะเหยียบย่ำคิดก็ได้มองว่าอะไรที่คิดทำไม่ดีก็อย่ามาทำตามคิดแล้วกัน นะ ค่ะ ชื่นชม ค่ะอาอา ค่ะ